ไฟไหม้รถทัวร์บนถนนมิตรภาพครับที่นครราชศรีมาคุณผู้ชม
ผู้โดยสารเนี่ยโอ้โหต้องหนีตายเอาชีวิตรอดกันครับ
ไฟไหม้รถทัวร์นะครับสายกรุงเทพกระนวลบ้านแพง

จอดอยู่บนถนนมิตรภาพคุณผู้ชมดูสภาพรถก่อนดีกว่า
โอ้ทั้งไฟทั้งควันเลยนะคะ
นี่ครับคือรถทัวร์เนี่ยเครื่องมันอยู่ข้างหลัง
แล้วชัดเจนเลยว่าไฟมันไหม้จากห้องเครื่อง
โอ้คนลงมาทันไหมเนี่ย เออ ค่ะ นั่นน่ะสิ นี่รถสองชั้นนะเนี่ย
นะครับไฟลุกไหม้แบบนี้เหตุเกิดช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาครับคุณผู้ชม

เอาชีวิตรอดกระโดดหนีออกจากรถทัวร์ จากนั้นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับ
ก็รีบมาฉีดน้ำเพื่อไม่ให้มันลามไหม้ตัวรถทันไหมล่ะทันไหม
ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีครับก็สามารถคุมไฟเอาไว้ได้
สอบถามคนขับรถทัวร์ทราบว่าขับรถออกจากบขสขอนแก่น
สี่ทุ่มสี่สิบห้ามุ่งหน้ากรุงเทพมหานคร นะครับ
จู่สังเกตเห็นแล้วไฟมันไหม้บริเวณท้ายรถ
แต่ไม่ทราบสาเหตุนะครับจึงรีบเข้าจอดข้างทาง
แล้วแจ้งผู้โดยสารให้รีบลงจากตัวรถแล้วก็โทรแจ้งขอความช่วยเหลือนะครับ
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บครับคุณวรพรคุณผู้ชม ฮะ ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บโอ้โหเคราะห์ดีจริง ๆนะครับ ค่ะ โอ้ ค่ะอืม
รวจและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจะตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ตัวรถเพื่อหาสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ที่แท้จริงอีกครั้งนะครับ